มีคนร้ายไปก่อเหตุลักพระพุทธรูป

คราวนี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะ

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กัน
นี่เป็นนาทีที่คนร้ายสองคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์
ขโมยพระพุทธรูปประจำโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
ตะบนบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
เป็นพระปางสมาธิหน้าตักกว้าง สิบเก้า นิ้ว อายุกว่า สามสิบ ปีค่ะ
ก็อุ้มขึ้นรถหลบหนีไปเลยช่วงบ่ายของวันที่สิบห้ามกราคม
โดยหลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพเมืองสมุทรสาครก็รับแจ้ง
รุดไปตรวจสอบเจอนายสุรสิทธิ์เจริญวัย
ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
ซึ่งก็ออกมาบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามตัว

เพราะว่ากล้องวงจรปิดเห็นภาพสองคนชัดเจนเลย
แล้วก็บอกด้วยว่าใครนะคะที่จะรับซื้อพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนี้เนี่ย

เพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่เคารพสัทธาของคณะครู

ซึ่งจะกราบไหว้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจมาโดยตลอดค่ะ